เหตุสุดหลอนงานศพคุณย่างานศพของคุณย่านะอยู่ดีๆขาปริศนามันโผล่มาจากไหนไม่รู้ขาปริศนาเหมือนโผล่ออกมาขอบคุณแขกเรือที่มาส่งฮะส่งใครอะก็ส่งเจ้าของงานแล้วขาใครขาเจ้าของงานไหนอะขา ต้องวงกลมให้ดูเพราะขาคนที่มาร่วมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ นั่นไง แต่หากวงกลมให้ดูแล้วยังไม่ชัดเจนมีภาพ

ไปพร้อมๆกันคือไม่ใช่ขาของแขกผู้ร่วมงาน เพราะแขกผู้ร่วมงานไม่มีใครนั่งตรงเนี้ย ตรงนี้มันต้องให้เกียรติงานศพอะ ใครจะนั่งตรงนี้ได้ แต่ ขาปริศนาเขานั่งอยู่ตรงนั้นฮะคือหลายต่อหลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นเสื้อสีฟ้าไอ้นี่มันไม่ใช่งานแบบฟรีสไตล์อะบางงานเสื้อสีแดงบางงานเสื้ออา หลากสี แต่งานนี้เป็นงานงานศพที่เป็นธรรมชาติปกติ ดังนั้น